เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร
ร่วมฉลองชัยกับจิ้งจอกสยามในถามตรงๆกับจอมขวัญ
วันนี้ สิบเก้านาฬิกา